มาเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าการเปลี่ยนแปลงภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
เป็นเรื่องที่จะต้องจัดการกันภายในเอง
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีนะคะ
ตระเวนไปผูกริบบิ้นสีขาวตามสถานที่ต่าง
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงสัญลักษณ์ค่ะ
ตำรวจสนสำราญราชควบคุมตัวนายพริชชีวรักษ์หรือเพนกวิน
พร้อมด้วยเพื่อนนักศึกษาอีกสามคนค่ะ
หลังจากที่ตระเวนขับรถผูกริบบิ้นสีขาวตามสถานที่ต่าง
รั้วธรรมเนียบรัฐบาลรั้วหน้ากองทัพภาคที่หนึ่ง
กระทรวงกลาโหมและอนุสาวรีประชาธิปไตย
นายพระฤทธิ์บอกว่าที่ทำแบบนี้เพราะต้องการแสดงสัญลักษณ์ไม่เห็นด้วย
กับการคงพระราชกำหนดฉุกเฉินเพื่อควบคุมความเคลื่อนไหวทางการเมือง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อหากระทำความผิดตามพระราชบัญญัติความสะอาด
และฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉินนะคะ
กูต้องได้ร้อยล้านจากทักษิณแน่ๆ
ซึ่งหนีคดีในความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อย
ก่อนจะถูกอุ้มหายไปในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตอนนี้ถือว่ายังคงเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลนะคะ
มีการวิพักษ์วิจารณ์ถึงสาเหตุที่แท้จริง
เพราะมีการขุดคุยภาพที่นายวันเฉลิมเพาะต้นกัญชาเอาไว้มากมาย
มาตั้งคำถามถึงธุรกิจที่แท้จริงของเขาด้วยนะคะ
วันนี้ทางครอบครัวของวันเฉลิมเนี่ยเดินทางมายื่นหนังสือต่อ
คณะกรรมาธิการกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
ขอให้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูล
โดยนางสาวสิตานันพี่สาวบอกว่าทางครอบครัวยังมีหวังอยู่
และอยากให้รัฐบาลไทยช่วยติดตามแล้วก็ประสานไปยังทางการกัมพูชา
เพื่อติดตามตัวด้วยค่ะ ส่วนประเด็นร้อนเรื่องของเรื่องภายในพรรค
พลังประชารัฐที่ต้องการให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาเป็นหัวหน้าพรรค
แทนนายอุตมะสาวนายนก็ยังคงคุกรุ่นต่อไปค่ะ
เมื่อนายอุตมะและนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรค
เดินทางมาเข้าร่วมประชุมกับสสพรรคที่มีขึ้นในช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
นายไพบูลย์นิติตะวันระบุว่าการประชุมเลือกก็ควรเกิดขึ้น
ไม่เกินวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้
ถ้ายังไม่ชัดเจนก็คงต้องใช้กฎหมายพักการเมือง
เพื่อรวบรวมเสียงสสไปยื่นต่อกกตขอให้มีการประชุมใหญ่กันเองค่ะ
ทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าการปรับเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรค
ภายในพรรคพลังประชารัฐเป็นเรื่องภายในที่ต้องจัดการกันเอง
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปรับคณะรัฐมนตรี
เพราะขณะนี้ยังไม่มีความคิดที่จะปรับเปลี่ยน
เพราะทุกคนก็ยังต้องทำงานแก้ไขปัญหากันอย่างเต็มที่ค่ะ

เรื่องของผมอีกนั่นแหละนะผมก็รู้เองว่าผมจะพินาได้เมื่อไหร่อย่างไร
อะไรนี้แล้วก็อย่าเพิ่งไปตรงโน้นเลยนะอย่าเพิ่งมาถามผมจะปรับครมหรือยังอะไรหรือยัง
ส่วนประเด็นที่ว่าพรรคพลังประชารัฐจะเสนอชื่อพลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรีให้เป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็เชื่อว่าคงจะไม่กระทบกับการทำงานในคอรมอ
เพราะเชื่อว่าทุกคนก็ต้องบริหารจัดการเวลาของตัวเองได้
และหลายคนก็สามารถทำงานสองหน้าที่ในเวลาเดียวกันค่ะ